มีเหตุสลดเกิดขึ้นที่นครปฐมนะครับ
เมื่อเด็กนักเรียนชายชั้นมสามอายุแค่สิบห้าปีครับ
ขี่จักรยานยนต์แข่งกับเพื่อน
ระหว่างที่ขี่คู่กันมาได้เสียหลักล้มลงนะครับ
ถไถลไปชนกับรถกระบะขนผัก
จนทำให้เจ้าตัวนั้นเสียชีวิตคาที่

แม่บอกหนูแล้ว

ที่แตกกระจัดกระจายไปคนละทิศคนละทาง
เป็นผลพวงจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
ในช่วงเย็นวันจันทร์ที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพัน
ที่ผู้เป็นแม่ใจแทบสลาย
เมื่อโทรศัพท์จากปลายทางแจ้งมาว่า

รถจักรยานยนต์ล้มและเสียชีวิต
เมื่อผู้เป็นแม่ยืนยันว่าลูกชาย
ไม่เคยไปในที่ที่พบศพ
แล้วเพราะอะไรจึงนำพาให้นักเรียนหนุ่ม
ชั้นม สาม รายนี้ ตัดสินใจไปที่นั่น
ซึ่งระหว่างที่ทีมข่าวกำลังสงสัยกับ
ปมปริศนานี้กลุ่มเพื่อนของผู้ตาย
ก็ได้เข้ามาเฉลยว่าสาเหตุที่ต้องไปที่ตรงนั้น
เพราะช่วงเย็นหลังเลิกเรียนมีข่าวมาว่า
เด็กนักเรียนหญิงในโรงเรียนได้นัดกลุ่มคู่อริ
แต่ขณะรอชมศึกศักดิ์ศรีระหว่างสถาบัน
ผู้ตายกลับถูกชักชวนให้เปิดเวทีประลองความเร็ว

ก็ดูผู้หญิงในโรงเรียนเนี้ยเหรอ ครับ
เขานัดอ๋อเขานัดกันเป็นเด็กมเด็กชั้น
ว่าไม่ได้ตบกันเพราะว่ามีเรื่องนี้มาก่อน

ครับตอนแรกว่าจะไปปุ๊บสักพักเหมือนว่าผมก็ไม่รู้ยังไง
แต่ ปรากฏว่าไปแข่งรถกันนี่แหละครับ
แต่ตอนขาชนไม่ได้แข่งแล้วขาชนคือคือขี่กันมาปกติแล้ว
แต่คือ คือขี่รถปุ๊บแล้วแบบว่าตอนขากลับแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันคือเล่ากันยังไง

เห็นว่ากำลังจะแซงเพื่อนกันอีกคันนึง
เพราะขี่ออกมาปกติแล้วแต่ไม่รู้ไปชนกันในท่าไหนครับ
การประลองความเร็วนำพามาซึ่งความสูญเสียและผู้โชคร้าย
คือรถส่งผักของนายวีรศักดิ์บัวลอยในวัย สี่สิบเจ็ด ปี
และเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดที่ว่าสองวัยรุ่น
กำลังแข่งรถจักรยานยนต์แต่เกิดพลาดท่าล้ม

และรถจักรยานยนต์ก็กระเด็นมาโดนหน้ารถของตน
จนพังยับเยิน เห็น
เห็นครับเป็นจังหวะที่ว่าหมอบหมอบหมอบรถแข่งกัน
หมอบมาเลยครับหมอบแข่งกันมา
หมอบแข่งกันมาแล้วมันจังหวะเขา

เส้นนี้คือเส้นมันจะมีเด็กนักเรียนเขารู้อยู่แล้วครับ
มันจะมีการแข่งขันทุกเย็นแข่งแข่งรถทุกเย็น

มันจะมีบึงรางเขาลอยอยู่เขาจะขี่บนนี้กัน

จะในเนี้ยจะเป็นอุดเหมือนแบบให้

เป็นจุดออกกำลังกายครับที่บึงรางข้าวลอยตรงนี้
ส่วนนี้คือสภาพถนนริมคลองชลประทาน
ภายในชุมชนบ้านหนองดินแดง
อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม
ด้วยสภาพถนนที่ไม่ได้เรียบ

แต่จุดนี้ก็ถือเป็นจุดสงบสุข
เพราะตลอดทั้งวันแทบไม่มีรถสัญจรผ่านไปมา
จุดนี้จึงเหมาะสมแก่การรวมตัวของกลุ่มวัยรุ่นขาสั้น
เพื่อจับกลุ่มกันหลังเลิกเรียน

ท้องนี่ยกล้อมั่งอะไรมั่ง
ในเขตตรงเนี้ยเขาชอบมาแข่งรถเหรอครับ
ช่วงไหนจะเป็นคนเป็นกลุ่มเวลาที่มาเยอะบ่อย

ช่วงเย็นเลิกเรียนเข้ามากัน
แล้วก็เข้ามาจู่จี่อย่างนี้สวนย่อม

อาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละสองครั้งหรือเห็นยังไงครับ

มีแค่ฝั่งนี้ฝั่งนู้นก็มีของ
นั่งก็คางกงเหมือนกัน
และหลังเหตุการณ์นี้ผ่านพ้นไป
สิ่งที่จะถูกเล่าขานกันไปปากต่อปาก
คงทำให้การประลองความเร็วคงเพลาลงในระยะนี้
เพราะจากร่องรอยของรอยครูดบนพื้นถนน
คือสิ่งย้ำเตือนใจให้กับสิงห์นักบิดทั้งหลาย
ได้พึงตระหนักทุกครั้งที่ประมา
และขนองใจว่าหากคุณผิดพลาด
คุณอาจไม่มีโอกาสกลับมาแก้ไข
ในสิ่งที่ผิดพลาดแบบนี้เป็นหนที่สองก็เป็นได้ พีรพลศรีหปัญโยถ่ายภาพ ณัฐพงษ์เรียบสันเทีย